มาดูเรื่องทางการเมืองกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เตือนนะครับที่พักร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ
จะไปเดินสายพบปะข้าราชการอะไรก็ตามแต่ท่านบอกว่า

ส่วนเหตุระทึกเหตุนี้เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ
ที่กระทรวงกลาโหมเกิดเสียงระเบิดก่อนนายกรัฐมนตรีจะไปประชุมแล้วคุณผู้ชมคิดว่า
พวกเขาจะวุ่นวายกันแค่ไหนเนี่ยครับเป็นข้าราชการกระทรวงกลาโหมครับ
กั้นพื้นที่ตรวจสอบเลยเครื่องปั่นไฟในอาคารครับ
มันเสียงดังคล้ายระเบิดสนั่นสองเครื่องเลยนะครับ
ข้าราชการกระทรวงสื่อมวลชนตกอกตกใจกันไปตามๆกันครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงนะครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน
จากเศษชิ้นส่วนเครื่องปั่นมันกระเด็นเข้าหน้านะครับ
ก่อนเกิดเหตุมีรายงานว่ากระทรวงกลาโหมนะครับ
จนเจ้าหน้าที่นะครับต้องมาเดินเครื่องปั่นไฟ
ซึ่งกระทรวงกลาโหมวันนี้จะมีการประชุมสภากลาโหมครับ

นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน
อยู่ติดกับทางเข้าที่ขบวนรถนายกรัฐมนตรีจะต้องผ่านด้วย
ส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ผมโปรยเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ
มีการฟอร์มทีมกันนะครับของ พักร่วมรัฐบาลนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทำให้นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ท่านก็มาพูดถึงการเดินหน้าทำงานของพรรคก้าวไกล
แล้วก็มีการเตือนด้วยโดยเฉพาะการตั้งคณะกรรมการประสานงานเพื่อเปลี่ยนผ่านนะครับ
ที่จะไปหารือกับข้าราชการประจำและขอความร่วมมือในการแก้ปัญหาต่าง
ท่านบอกว่าเออถือว่าเตรียมตัวดีนะแต่ระวังนะนะครับ
ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะอีกทั้งข้อมูลสำคัญของทางราชการ
รายงานเนี่ยส่งมอบให้ได้แค่เพียงนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับ
บางข้อมูลหลังต่างต้องพูดพูดประกอบ
ในปัจจุบันที่มีอำนาจเต็มตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกิดคอมเมนต์กันขึ้นมาจะลำ
นายกรัฐมนตรีคนเดียว

คณะทำงานของ แปด พรรคร่วมรัฐบาล
จะประชุมผลการทำงานครั้งแรก
ซึ่งอาจจะอาจจะมีการร่วมวางแผน
แนวทางนโยบายที่จะทำร่วมกันในฐานะรัฐบาลด้วย
ส่วนประเด็นการเข้าหารือกับข้าราชการนะครับ

คณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านทำหน้าที่ตามกรอบ
โดยไม่มีการก้าวล่วงหรือก้าวไก่การทำงานของข้าราชการประจำ
มุ่งเน้นการแก้ปัญหาในภาพรวมครับ
เราจะไม่ไปก้าวล่วงอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ระยะเปลี่ยนผ่านในขั้นงานประสานงานชุดเปลี่ยนผ่าน

ของความคิดเห็นทางมิติทางการเมืองของพรรคร่วมของเรานะครับ
ที่จะไปรับข้อมูล ที่ไม่ใช่เป็นก้าวล่วงฝ่ายประจำ นะครับ
ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล
และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเข้าหารือกับท่านนี้ครับ
นายสนั่นอังอุบลกุลประธานสภาหอการค้าไทย
ทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องค่าแรงขั้นต่ำ
ตามนโยบายที่จะขับเคลื่อนนะครับ
ซึ่งนายพิธาระบุว่าประเด็นของค่าแรงเนี่ย
เปรียบเหมือนเหรียญที่มีสองด้านเสมอ
แต่สิ่งสำคัญคือคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน
ที่ต้องสอดคล้องกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจครับ

เราจะปล่อยให้ขึ้นเพื่อที่จะปล่อยให้ขึ้นอย่างเดียว
เราต้องการที่จะให้พี่น้องแรงงานเนี่ยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้เพราะ
คราวนี้เนี่ย เมื่อเขาสามารถที่จะมีชีวิตพอที่จะอยู่ได้

แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่รัฐบาลนำเสนอ
คือการลดพลังงานลดดีเซลลดค่าไฟลดต้นทุนอื่นๆนะครับ
การนำเสนอว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนนะครับจาก การใช้แรงงานอย่างเดียว
จะใช้เทคโนโลยีเพิ่มมีการช่วยเหลือยังไง
ก็อาจจะทำให้มีโอกาสพูดคุยกันแล้วก็เข้าใจกันได้ มากขึ้น
ด้านประธานหอการค้าไทยประกาศนะครับประกาศว่าอะไร
ประกาศว่านะครับพร้อมทำงานร่วมกับรัฐบาล
และย้ำว่าปัญหาเศรษฐกิจที่ต้องแก้ไข
ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลด้วย
ซึ่งรัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้งควรได้จัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดครับ
คือคืออย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะคุณพิธาหรือพรรคไหน
ที่ไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้เร็วเนี่ย

คือความเชื่อมั่นของ คนต่างชาติเนี่ย
ผมว่าเขากำลังจ้องเราอยู่นะครับ
ว่าให้ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนของคนไทยทั้งชาติครับ
แล้วคุณพิธาไปที่นี่นี่จะมีแฟนคลับไปให้กำลังใจไหม

ทุกเพศทุกวัยก็สวมเสื้อสีส้มนะครับ
ไปขอลายเซ็นกันขอถ่ายรูปกันครับ